ชาวบ้านเขามาทำบุญเขามาปล่อยปลากันใช่ไหมคะ

ซึ่งเป็นที่รู้กันเนอะว่าป๊าที่เขาปล่อยเนี่ย

เด็กวัดก็ตะโกนบอกเฮ้ยทำไม่ได้นะนี่มันเขตอภัยธาน
เท่านั้นแหละควักสปาต้าทำท่าเหมือนจะวิ่งไล่ฟันเลยค่ะ

แม่ชีที่ยืนอยู่ข้างหลังตรงบันไดบอกไปเถอะไปเถอะ
กลัวจะมีเรื่องเพราะว่าเห็นในมือเขาใช่ไหมคะ
สปาต้าเลยชายที่ใส่กางเกงยีนขาสั้นแล้วไม่ใส่เสื้อแล้วมีรอยสักอะ

ไม่ได้จับปลาเหรอบอกมายืนดูเฉยเหรอ
เออแต่เขาบอกแม่ในมือกระชงกระชอนเต็มเลยนะ

ใช่ นี่คือวัดโขดทิมทารามนะคะนี่เด็กวัดนี่เขาก็บอกสดร้อนเลยเมื่อเช้า

ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ได้คุยกับคุณมนตรีเป็นผู้ดูแลวัดบอกว่า
ผมเห็นผู้ชายคนนี้ ยืนถือตะแกรงกับกระชอน
รอจะจับปลาที่ญาติโยมเอามาปล่อยทำบุญในเขตวัดน่ะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนน้ำ
ปลาที่ญาติโยมเอามาปล่อยเนี่ยมันจะขึ้นมาเล่นน้ำไง
มันก็ช้อนปุ๊บช้อนปุ๊บมันได้เลยอะ
เขาก็เลยตะโกนบอกไปว่าเฮ้ยจับปลาไม่ได้นะ
หันควับกลับมาเลยบอกทำไมทำไม

พร้อมกับหยิบมีดสปาต้าออกมาทำท่าเหมือนจะไล่ฟัน

แต่เขาบอกถือถุงปลากลับไปสองถุงแล้วอะไรคือยืนเฉยก่อน เขาถือตะแคงถือถือถือตะแกรงรอปลารอปลามันออกมาตรงนี้เขาก็จะช้อน แต่พอดีผมเห็นก่อนไงผมเห็นก่อนเฮ้ย
จับปลาไม่ได้นะแล้วมันบอกว่าเฮ้ยทำไมตะโกนมาใหญ่เลยตะโกนผมก็บอกพี่ทำงี้ไม่ได้มันก็วิ่งเลยมันเดินเดินมามันเอามีดมาไล่ผม เออแล้วถามว่าผม ผมก็บอกเขาดีๆใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เขามาเขาก็เอามีดไล่ผมเลยเมื่อกี้ แล้วจะยังไงต่อ ว่าความนะครับแจ้งความนะครับ
ผมก็แจ้งจะแจ้งความครับเพราะต้องดำเนินคดีเพราะงี้มันอันตรายพี่
หลวงพี่ตั้มพระการุณติ่งชโลพระวัดโขดทิมธารามก็บอกนะคะว่า
คือมันทั้งไม่สมควรแล้วก็ผิดอะนะ
จับปลาในเขตอภัยธานของวัดนี่มันก็ผิดตั้งแต่คิดแล้วล่ะ
ไหนจะถือมีดมาอีกผิดกฎหมายไปอีกพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุจำเป็นเนี่ยหลวงพี่ตั้มฝากบอกแบบนี้ค่ะว่า
อัตมาขอบินทบาทคุณโยมทุกท่านนะอย่ามาจับปลาในเขตวัดเลย
มันบาปวัดเป็นเขตอภัยธาน จดแล้วจำเอาไว้นิดนึงนี่
เขตอภัยธานห้ามจับสัตว์น้ำเห็นไหม